เย็นวันนี้นะครับฟุตบอลไทยลีกคู่บิ๊กแมตช์ครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องล้างแค้นนะครับหลังจากที่แพ้ในเลกแรก
แล้วก็เก็บสามแต้มกลับบ้านให้ได้
ครับก่อนเกมในวันนี้ก็มีประเด็นต่างๆเกิดขึ้นอยู่พอสมควรนะครับ
ล่าสุดนายเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็โพสต์ข้อความ
ก่อนเกมนี้นะครับบอกว่าเอาคืนวันนี้ที่รอคอยครับ
ไปใช้สิทธิ์ทุกที่นั่งไปส่งกำลังใจที่สนามพร้อมทั้งยังกล่าวด้วยนะครับ
ว่าจะสู้เพื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนและจะเอาสามแต้มกลับบ้านให้ได้นะครับ
เพราะว่าเล็กแรกเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเปิดบ้านแพ้ไปสองต่อสามนะครับ
วันนี้ก็หวังที่จะชำระแค้นครับมาดูสถิติการพบกันกันหน่อยครับ
ระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
คู่นี้พบกันในไทยลีกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดชนะ สี่ ครั้งนะครับ
บุรีรัมย์ชนะแปดครั้งแล้วก็เสมอเก้าครั้งครับ
ส่วน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับยิงได้ยี่สิบประตู
บุรีรัมย์ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด ประตูก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเมือง
อาจจะสถิติเป็นรองขณะที่การเจอกันในบ้านนิดนึงครับ
เอส ซี จี เมืองทอง สิบ นัดนะครับ เอส ซี จี ชนะ สอง ครั้ง
บุรีรัมย์ชนะ สาม ครั้งแล้วก็เสมอไป ห้า ครั้งด้วยกันครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาก็ติดตามลุ้นกันได้นะครับกับผลการแข่งขันของคู่นี้ครับ
ไปกันที่ความเคลื่อนไหวการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม จี ในเดือนมิถุนายนนะครับ
แข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี สาม เกมที่เหลือในเดือนมิถุนายน
หลังจากที่ เอ เอฟ ซี ก็ได้เปิดโอกาสให้แต่ละชาติพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพสนามกลางเนี่ย
แล้วก็ยังยืนยันว่ามีความพร้อมในเรื่องโรงแรมที่พักและสนามฝึกซ้อมครับ แล้วก็เชื่อว่าจะได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพครับ
ส่วนไทยนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีศักยภาพเพียงพอนะครับที่
จะเป็นเจ้าภาพตอนนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กำลังอยู่ในช่วงการเตรียมตัวเสนอตัวเป็นเจ้าภาพครับ
ตอนนี้เหลือการรอคำตอบในเรื่องของขั้นตอนการเตรียมการครับ
ถึงวันจันทร์ที่ แปด มีนาคมนี้นะครับ